ทีนี้มาดูเรื่องของคุณพลอยเชอร์มานกันหน่อยนะคะ
คุณพลอยเชอร์มานเนี่ยก็เป็นประเด็นดราม่านะคะ
หลังจากที่ ไปจากกรุงเทพเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม
พื้นที่เสี่ยงมากแล้วไปเกาะพงันไปเกาะสมุยที่สุราชธานีเข้าไป
แล้วก็ไม่กักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันตามมาตรการของจังหวัดเขาเนี่ยนะคะ
ล่าสุดนี่ค่ะออกมาโพสต์ไอจีอีกครั้งนะคะหลังจากที่ปิดไอจีไปก่อนหน้านี้
กลับมาเปิดแล้วแล้วก็กล่าวคำขอโทษออกมาแบบนี้นะคะ
กรณีที่เธอเดินทางจากกรุงเทพซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม
แล้วไม่กักตัว สิบสี่ วัน เธอบอกว่าก็ยอมรับว่าเธอเนี่ยกาดตกจริงๆ
เพราะก่อนที่จะไปสุราธานีเธอไปตรวจมาแล้วสามรอบด้วยกัน
ปรากฏว่าผลออกมาเป็นลบทั้งสามรอบก็คือเธอไม่ติดเชื้อ
ในใจตอนนั้นเธอบอกว่าคิดแต่ว่าอยากอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้า
ที่อยู่ที่เกาะพงันและเกาะสมุย
บอกว่ายอมรับผิดที่เดินทางในช่วงเวลาที่ไม่ควรจะเดินทาง
เธอคิดว่าเธอดูแลตัวเองดีพอแล้ว
ไปกับเพื่อน สองถึงสาม คนคิดว่าปลอดภัย
แต่สุดท้ายเธอบอกว่าเธอคิดผิด
ขอยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์
ยินดีรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นไม่ได้คิดว่าเป็นดาราแล้วจะไปไหนมาไหนก็ได้
ทุกอย่างเกิดจากความประมาทของเธอเอง
แต่ปรากฏว่ามีชาวเน็ตไปขุดคุยมันมีภาพภาพหนึ่งค่ะ
ที่เธอเนี่ยพอลงเครื่องปุ๊บเธอก็ไปห้างห้างดังแห่งหนึ่งที่สมุย
ไปห้างตรงนั้นเธอไม่ได้แจงในไทม์ไลน์
ก็ทำให้เธอต้องมีการแจ้งไทม์ไลน์ใหม่นะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนถึง แปด พฤษภาคม
คือเธอไปกินข้าวไปช้อปปิ้งหลายต่อหลายที่มาก
เรียกได้ว่าแทบจะเปลี่ยนร้านรายชั่วโมงก็ว่าได้
ทีนี้คุณภูนศักดิ์โสพลปฐุมรักในอำเภอกเกาะพงันจังหวัดสุราชธานีนะคะ
ตัดสินใจแบบนี้ไปแจ้งความที่สพเกาะพงันนะคะ
ดำเนินคดีกับคุณพลอยเชอร์มานในข้อหา
สวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ไม่กักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
สำหรับที่ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเข้มโดยมีหลักฐานเป็นอะไร
เป็นภาพที่คุณพลอยเชอร์มานเดินทางไปที่ร้านอาหาร
ระหว่างวันที่ยี่สิบหกเมษายนถึงแปดพฤษภาคมภาพนี้แหละค่ะ
สาธารณสุขเกาะพงันนะคะสุดท้ายแล้วก็ต้องมีการ
คือตามเช็ดตามล้างพูดง่ายนะคะ
ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วก็ทำความสะอาดตามสถานที่ต่าง
ตอนนี้ก็มีการไปทำความสะอาดใหม่หมดแล้วนะคะ

ที่โพสต์รูปเอาไว้และแฮสแท็กว่าเที่ยวทิพย์

นี่ต้องใส่หน้ากากอนามัยนะ